เด็กนักเรียนหญิงเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน

ต้องถกกระโปรงใช่ไหมจะปัสสาวะ

ปรากฏว่ามันมีตัวอะไร

แม้จะตัวไม่ใหญ่นักแต่มันก็น่ากลัวอยู่ดี

ถ้าเกิดว่าเป็นงูไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่
เอาจริงก็กลัวหมดแล้วนี่น้องนักเรียนไง

แล้วตอนนี้เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

นี่คือเจ้าหน้าที่เขาใช้มือจับได้เลยไหมคะ?
ใช่ หรือว่ายังไงเขาเหมือนกับแบบว่า

แต่ตัวเล็กเดี๋ยวคุณดูดึงออกมามันยาวแค่ไหน

นี่ ยาวเป็นเมตรนะครับ

จะคล้องหางก็เอ๊ะยังไงดี
เอามือจับซะเลยแล้วก็เข้าห่วง

พอดึงมันออกมานะคุณมันพยายามจะมุดหนีนะฮะ
ออกมาเป็นเมตรเลยและมันคืองูเห่า
นี่แหละฮะมันคืองูเห่านะฮะ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างการกุศลอ่าว
ลึกจังหวัดกระบี่กำลังช่วยจับงูตัวนี้อยู่นะฮะ
คือนักเรียนหญิงของโรงเรียนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังเข้าห้องน้ำทำธุระในห้องน้ำ
ปัสสาวะนี่แหละฮะโชคดีที่ยังไม่ทันได้ทำธุระเลย
เห็นงูอยู่ในโถส้วมก่อนจึงรีบออกมา
วิ่งออกมาตะโกนบอกเพื่อนเพื่อน
เพื่อนและนักเรียนคนอื่นรวมถึงคุณครูวิ่งมาดู
เห็นหางมันโผล่ออกมาตกกระใจครับ
วิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำกันให้วุ่นเลย
จากนั้นครูก็โทรศัพท์แจ้งกู้ภัย
ให้เข้ามาจับแล้วก็จับมันไป

ปลอดภัยทั้งคนปลอดภัยทั้งงู
เมื่อกี้นึกว่าตัวมันเล็กไม่เล็กแล้วนะคุณ
เมื่อกี้แค่หางนะฮะพอจับออกมาได้
โอ้โหตัวยาวหนึ่งเมตรนะครับ

งูมันก็หาที่อบอุ่นหาที่อยู่อะไรอย่างนี้นะ
มาตามท่อตามอะไรได้โผล่ชักโครกได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะเข้าห้องน้ำชะโงกดูให้ดีก่อนนะคะ
จะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ